ข่าวนี้เรื่องของคุณตาเช้าที่ปั่นสำล้ออยู่ที่ปากน้ำโพ
เมื่อเช้ามืดวันพฤหัสโดนคนร้ายมาตีหัวจนเลือดอาบเลย
เมื่อวานช่วงค่ำค่ะคุณผู้ชมก็ได้รับข่าวร้ายปรากฏว่าคุณตาเช้าเสียชีวิตแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราก็นำเสนอข่าว
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือสภาพของคุณตาเช้าพรมมาเป็นสามล้อรับจ้างวัยแปดสิบปีนะคะ
อยู่ในสภาพเนี่ยคุณตาโดนตีหัวแตกแล้วเลือดอาบท่วมตัวเลยค่ะ
เมื่อวันที่สี่ช่วงตีสี่กว่าเมื่อวันพระรหัสบดีที่ผ่านมา
อาการของคุณตาเช้าเนี่ยสาหัสแล้วมีพลเมืองดีเห็น
นำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะ
แล้วช่วงค่ำเมื่อวานนี้ญาติแจ้งมาค่ะ
บอกกับทีมข่าวว่าคุณตาเช้าเสียชีวิตแล้ว
ตาเช้าเนี่ยนะคะอยู่กับคุณยายก็อายุพอกันนะคะ
ก็สูงอายุแล้วแล้วก็ยึดอาชีพถีบสามล้อ

ชาวบ้านที่ตรอกชุนหงเขตเทศบาลนครสวรรค
เขาก็คุ้นเคยตาเช้าเห็นตามาปั่นสำล้อตอนเช้าบ่อย
แต่พอมาคุณตาจากไปเนี่ยไม่มีใครกล้าบอกคุณยายเลยค่ะ

ซึ่งในเพจบิ๊กเรียนก็เอาเรื่องนี้มาเปิดเผย
บอกด้วยนะคะบอกว่ากล้องวงจรปิดเทศบาลนครนครสวรรค์มันเสีย
ก็เลยไม่สามารถจับภาพเหตุการณ์การทำร้ายในช่วงเวลานั้นได้
มีแต่กล้องวงจรปิดของร้านค้าแถวนั้นนะคะ
ซึ่งทางเพจเขาก็ขอความร่วมมือให้เอาภาพเหตุการณ์ออกมาเปิดเผย
เพราะว่าจะหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ส่วนเพจข่าวนครสวรรค์ก็มีการโพสต์คอมเมนต์ของสมาชิกสภาเทศบาล
บอกว่ากล้องเทศบาลตามเจอภาพคนร้ายแล้วนะ
แล้วมีการส่งมอบภาพนี้ให้กับตำรวจติดตามตัวแล้ว
เบื้องต้นคาดว่าคนทำน่าจะเป็นคนสติไม่ดี
แล้วเคยก่อเหตุทำลายทรัพย์สินคว่างก้อนหินใส่รถเทศบาลแล้ว

กล้องวงจรปิดของเทศบาลมีแต่เสีย
แต่ตอนนี้นะครับชาวบ้านได้ช่วยกันขอเบาะแสนะครับ
บ้านใครมีกล้องวงจรปิดบริเวณที่พบร่างของคุณตาเช้า
ถูกทำร้ายเนี่ยนะฮะก็ขอให้ช่วยกันส่งมาเป็นหลักฐานกันหน่อยนะครับ
บางคนก็ไปเปรียบเทียบคดีของคุณตาเช้า
เหมือนคดีของคุณตาซาเล้งที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ